อาจารย์วิศนุอาจารย์ก็ศึกษาเรื่องของ

ในระบบของหวยใต้ดินแต่ละงวดเนี่ยเงินเยอะไหมฮะ
เอ่อเราเคยศึกษาต่อปีนะฮะ
ตอนนั้นต่อปีเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ แสนล้านที่หมุนเวียน

ต่อปีสามสี่แสนล้านเหรอ

นี่มันงบประมาณกระทรวงกระทรวงหนึ่งได้เลยนะ

แล้วก็ด้วยเล่นได้ด้วยด้วยวงเงินที่ต่ำมากๆนะครับ
แต่เรากำลังพูดถึงการประเมินของวงเงินที่หมุนเวียนนะฮะ ถ้า
ถ้าเกิดสำนักงานสลากเขาเอาขึ้นมาอยู่ในระบบ
เหมือนที่บอกว่าจะออกสองตัวสามตัวในช่วงสักกลางปีหน้าน่าจะออกได้เนี่ย

คือถ้าเรามองในเรื่องของตัวเงินนะฮะ
เอาตัวเงินเป็นหลักนะฮะมันก็สมควรที่จะเอาเงินที่อยู่ใต้ระบบขึ้นมาอยู่บนดิน

แต่ถ้าเกิดถามว่าโดยภาพรวมมันดีไหมหรือมันยังไงเนี่ย
เราก็ต้องไปดูถึงถึงถึงว่า
ต้องกลับมาถามว่าเอาขึ้นมาอยู่ในบนดินเนี่ย
สมมุติออกสองตัวสามตัวเนี่ยจะต้องแก้ต้องการแก้อะไร
ถ้าบอกว่าต้องการให้คนจำนวนนึงหันมาเล่น สลากบนดิน
ผมคิดว่าอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้

เพราะมันก็เคยเกิดมาแล้วในยุคของของรัฐบาลท่านชุดหนึ่งใช่ไหมฮะ

เงินจำนวนนึงที่เคยอยู่ใต้ดินก็ขึ้นมาอยู่บนดิน
คนจำนวนหนึ่งที่เคยเล่นใต้ดินก็ขึ้นมาอยู่บนดิน
แต่ถ้าบอกว่าจะมี สอง ตัว สาม ตัวแบบเนี้ย
แล้วก็หวยใต้ดินหมดไปไหมมันไม่มีทางหมดไปครับ
แต่ในทางมุมกลับเนี่ยมันทำให้หวยใต้ดินเนี่ยกลับยืนอยู่ได้ด้วยซ้ำไป
เพราะอย่างนี้ฮะโดยปกติเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่มีสองตัวสามตัวก็คือไม่มีถูกกฎหมายว่างั้นเถอะ
ถูกกฎหมายก็มีสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนี่แหละเหมือนปัจจุบัน
คนที่เล่นหวยใต้ดินเนี่ยถ้าเป็นเลขเลขเด็ดเลขดังเนี่ย
เขาก็จะบอกว่าเขาขอจ่ายแค่ครึ่งหนึ่ง ถูกไหมครับ

เพราะเลขมันดังแล้วเขาก็หมายถึงเจ้ามือหวยเนี่ยเขาก็กลัว ว่าถ้าเกิดถูกกันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะล้มได้ใช่ไหมฮะ
เขาก็จะบอกเขาจะอั้นครึ่งหนึ่งหรือบางทีเขาไปบอกไม่รับแล้วเต็มแล้วเลขเต็มแล้วอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดพอมี สอง ตัว สาม ตัว คือมีของถูกกฎหมายเนี่ยไอความเสี่ยงของเขาที่เขาจะรับเนี่ยเขาก็ผ่องถ่ายกลับไปที่ที่ซื้อของถูกกฎหมายได้ไงครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะรับได้เต็มที่ แล้วเขาก็จะจ่ายได้เต็มที่ ถูกไหมครับทำให้ทำให้การธุรกิจของเขาอะมันสามารถยืนอยู่ต่อไปได้ซ้ำไปอืม
มีคนมาช่วยกระจายความเสี่ยง ช่วยความเสี่ยง
ก็คือสำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแหละ ที่ท่านออกสองตัวสามตัวอย่างถูก กฎหมาย เพราะเขาถ่ายออกไปได้ใช่ครับ เขาก็ถ่ายออกไปได้
ไม่งั้นเฮลาโลมาทางนี้เขาก็ไม่กล้าที่จะรับเยอะ

อะไรคืออันนี้เป็นสิ่งที่พอคุณภาคภูมิถามว่าดีหรือไม่ดีมัน
ผมถึงบอกว่าถ้าพูดถึงตัวเงินโอเคเงินมันขึ้นมาแน่
คนจำนวนนึงที่เคยเล่นใต้ดินขึ้นมาเล่นบนดินแน่

แต่ก็จะต้องแต่ก็จะบอกว่าถ้าเอิดแล้วหวยใต้ดินทำไมยังไม่หมดไป
มันไม่หมดอยู่แล้ว แล้วมันจะทำให้หวยใต้ดินธุรกิจหวยใต้ดินมันแข็งแกร่งขึ้นด้วย

เพราะว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ที่วางระบบเอาไว้เนี่ย
คาดว่าปีหน้าน่าจะมีความชัดเจน

ครับเพราะติดตามข่าวอยู่ครับ ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี